คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้กันบ้างครับ
สามีไปตามง้อขอคืนดีภรรยาที่แยกกันอยู่สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็ไปง้อขอคืนดีกันที่หน้าโรงเรียน
ขณะที่ตัวภรรยาพาลูกชายสองคนซึ่งอายุแค่เก้าขวบกับหกขวบ

สามีตัดสินใจเอาปืนมายิงภรรยาแล้วก็ยิงตัวตายต่อหน้าลูกชายหน้าโรงเรียนครับ
เกิดเป็นเหตุการณ์สลดที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะครับ
นี่แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ภายในโรงเรียนนครนนท์วิทยาหนึ่งนะครับ
บันทึกภาพขณะที่นายพิษณุแสงแก้วขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าโรงเรียน
เพื่อดักรอนางสุกัญญาชาญเดชอดีตภรรยา
ทุกเช้าภรรยาจะขับรถมาส่งลูกชายสองคนที่โรงเรียน

นางสุกัญญาก็ได้ขับรถมาส่งลูกตามปกติแล้วก็จอดบริเวณด้านหน้าโรงเรียนเหมือนเดิม
ว่าเป็นเวลาเดียวกับที่นายพิศนุได้เข้าไปพูดคุย
ที่ลูกชายจะเดินเข้าไปโรงเรียนอย่างปกติ
และวิ่งกลับมาหาผู้ปกครองหลังได้ยินเสียงปืนที่ผู้เป็นพ่อยิงแม่สองนัด
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละครับยิงขมับตัวเองจนผู้เป็นพ่อเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
นางสาววันวิไลอารยธาดาพงศ์ครูโรงเรียนนครนนท์วิทยาหนึ่งเปิดเผยนะครับว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังเธอขับรถมาจอดภายในโรงเรียน
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดเมื่อวิ่งออกมาดูพบว่านายพิษณุใช้อาวุธปืนยิงนางสุกัญญาบาดเจ็บ
ส่วนนายพิศนุเองนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นพร้อมกับอาวุธปืนที่ยังกำอยู่คามือเลยนะ
ว่าสาเหตุมาจากปัญหาหึงหวงหลังจากทั้งคู่แยกกันอยู่ประมาณหนึ่งเดือน
โดยที่นางสุกัญญามีสามีใหม่
หลังจากนายพิศนุทราบจึงขับรถมาดักรอ
เพื่อขอคืนดีและขอคืนดีไม่สำเร็จนะครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนางสุกัญญา
เบื้องต้นพบว่าบาดเจ็บบริเวณช่วงท้องและขา

ล่าสุดครับอาการนั้นปลอดภัยแล้วนะฮะ
ส่วนผู้เป็นพ่อนายพิศนุเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุครับ

ขณะที่เด็กทั้งสองคนคุณ
คือคนเล็กอายุหกขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสอง
ส่วนลูกชายคนโตอายุเก้าขวบเท่านั้นเองนะครับ

เห็นไหมว่าลูกชายคนโตวิ่งออกไป
ยังอยู่ในอาการช็อกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และขณะนี้อยู่ในการดูแลอย่างใกล้ชิดของครูประจำชั้นนะครับ